ช่วงนี้ค่ะจะเอาใจสาวกนะคะหมีมัสคอตญี่ปุ่นสุดเกรียนอย่างคุมะมง ค่ะ
พูดถึงใครก็ต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปที่เมืองคุมาโมโตะนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุมะมงนั่นเอง และที่นี่ก็ยังเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ไปติดตามชมจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
เรือคุมาโมโตเฟอรี่กำลังมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองคุมาโมโต
ตั้งอยู่บนเกาะคิวชูทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ระหว่างนี้ถือโอกาสยืนโต้ลมหนาว ชมวิวทิวทัศน์สวยๆ ของคาบสมุทรชิมาบาระ

และยังมีกิจกรรมสนุกให้อาหารนกนางนวลที่มาบินโต้ลม
รอกินข้าวเกลียบของโปรดจากมือเราอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที เรือก็มาเทียบท่าที่เมืองคุมาโมโต
เมืองที่เขาว่ากันว่าเป็นเมืองแห่งหมีดำนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่คุมาโมโตะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ซึ่งเมืองนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของมาสคอตชื่อดังอีกตัวหนึ่งของญี่ปุ่น

หลายคนก็อยากจะมาสัมผัสกับหมีคุมะมงอย่างใกล้ชิดที่บ้านเกิดของเขานะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่คุมาโมโตะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
คุมะโมโต้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ค่ะ
ที่นี่มีปราสาทคุมาโมโตอีกหนึ่งปราสาทใหญ่เก่าแก่ที่สำคัญของญี่ปุ่น

โครงสร้างยังคงเป็นอาคารไม้สไตล์ดั้งเดิม
แต่น่าเสียดายที่คราวนี้เรายังไม่สามารถเข้าชมได้ค่ะ
เนื่องจากประสาทยังคงปิดซ่อมแซมความเสียหาย
จากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อต้นปี สองพันสิบหก ค่ะ
ตึกสูงที่เห็นนี้คือคุมาโมโตสแควร์ค่ะ
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองและยังเป็นที่ตั้งบริษัทที่ทำงานของคุมะมง
ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการด้านความสุขแห่งจังหวัดคุมาโมโตะค่ะ
ท้องร้องแล้วแวะทานมื้อเที่ยงที่ร้านคุโยอัน
รสชาติกรุบกรอบเนื้อหมูก็นุ่มลิ้น
ฟินสุดๆเลยค่ะ
ส่วนใครสายช็อปแนะนำไปเดินย่านช้อปปิ้งแบบ arcade ใจกลางเมือง
ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นของกินของใช้ที่นี่มีขายครบค่ะ
ไฮไลท์ของเมืองนี้คือเขามีรถรางสาธารณะวิ่งให้บริการกลางเมืองเลยค่ะ
ขนาดรถรางยังเป็นลายหมีคุมะมงเลยนะคะเนี่ย
ร้านขายของฝากต่างๆรอบเมืองยังเต็มไปด้วยสินค้าน่ารักลายคุมะมง
ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ ผ้าปิดตา ขนมขบเคี้ยว และไอเทมน่ารักอีกมากมายค่ะ
บรรดาแฟนคลับได้มาเลือกซื้อกลับบ้านกันถึงถิ่นหมีเลย
เมืองที่เคยสูญเสียจากเหตุแผ่นดินไหวกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้เจ้ามัสคอตสุดเกลียนคุมะมง

รายได้จากสินค้าคุมะมงต่างที่เราซื้อกัน
ยังนำไปช่วยฟื้นฟูจังหวัดและพลิกฟื้นเศรษฐกิจของเมืองนี้
ให้กลับมาดีได้อีกครั้งค่ะ